พาไปเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ
แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องหวานแล้วค่ะเรื่องของเลือด
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเขาทะเลาะกันสุดท้ายไปคว้ามีดมาค่ะ
ไล่ฟันกันลูกเลี้ยงเนี่ยสู้ไม่ได้นะคะ
วิ่งหนีพ่อเลี้ยงทำไงวิ่งตามค่ะ
พอตามไปทันปุ๊บฟันเลยค่ะ
ไม่ยั้งเลยนะคะตอนนี้ลูกเลี้ยงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็พยายามที่จะไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปไว้ด้วย
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เฉพาะลูกเลี้ยงเท่านั้นนะคะที่ได้รับบาดเจ็บ
พลเมืองดีที่เขาไปเห็นเหตุการณ์แล้วเข้าไปห้าม
ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
คนที่ก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยง
ชื่อว่านายทองภูลโคตรท่าล่อ
ท่าล้อนะคะกำลังใช้มีดฟัน
ลูกเลี้ยงก็คือนายจตุรพัฒน์บุญสารีอายุยี่สิบปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางถนนเลยนะคะ
ในอำเภอหลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
โอ้โห ลูกเลี้ยงเนี่ยสาหัสค่ะ
พลเมืองดีชาวบ้านชื่อว่านายประดิษฐ์เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้

ทีนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

สอบถามนายประดิษฐ์คนที่เห็นเหตุการณ์

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียง
คล้ายกับว่าคนทะเลาะกันก็เลยเข้าไปดู
กำลังใช้มีดไล่ฟันลูกเลี้ยง
ทีนี้พอเขาเห็นแบบนี้คุณประดิษฐ์บอกว่า
รีบยกโทรศัพท์มาเลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อีกคนหนึ่งที่ก็เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้น
ชื่อว่านายแอ๋งแทนจำปา
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายแอ๋งได้ทำลาบ
ลาบเพื่อเอามาดื่มสังสรรค์กับเพื่อนบ้าน
ชวนกันหลายคนแล้วค่ะเพื่อนบ้านในระแวกนั้น
แล้วก็ชวนนายจตุรพัฒน์ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของนายทองภูล
คนก่อเหตุมาด้วยบ้านเขาอยู่ใกล้กัน
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั่งดื่มกินอยู่ค่ะ
นายทองภูลพ่อเลี้ยงเนี่ยขับรถยนต์เข้ามาจอดที่บ้านพอดี
ลูกเลี้ยงพอเห็นแบบนี้ตะโกนให้ของลับเลย
แล้วก็ต่อว่านายทองภูลลักษณะคือมาทุบทำร้ายแม่ตัวเองทำไม
เท่านั้นแหละค่ะนายทองภูลไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ
ไปความมีดมาเลยแล้วก็ปรีเข้ามาทำร้ายนายจตุรพัฒน์
จตุรพัฒน์แกก็ไม่ยอมค่ะไปคว้ามีดทำครัวมาด้วยมาต่อสู้กัน
แต่สุดท้ายลูกเลี้ยงค่ะสู้ไม่ไหวก็เลยวิ่งหนีค่ะ
วิ่งหนีจนกระทั่งนายทองภูลก็วิ่งไล่ตามไปด้วย
พอไปทันกันนายทองภูลใช้มีดที่ตัวเองพกมา
ฟันเข้าไปกลางหลังนายจตุรพัฒน์เนี่ยหลายครั้งเหมือนกัน
ใช้คำว่ากระหน่ำฟันลงไปกลางหลังค่ะจนกระทั่งนายจตุรพัฒน์เนี่ยล้มลง
แต่ยังไม่สาแก่ใจนายทองภูลค่ะใช้มีดอันเดิมกระหน่ำฟันหัวอีก
จนกระทั่งแผลเวอะเลือดอาบเลยนะคะ
ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านไปช่วยกันห้าม
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านเขาเองเขาก็โดนลูกหลง
ชาวบ้านที่โดนลูกหลงเนี่ยคือนิ้วก้อยขวาเนี่ยเกือบขาดนะฮะ
นิ้วก้อยขวาของชาวบ้านที่เขาก็ไม่รู้อิโนอิเน่เกือบขาดนะคะ
ทีนี้หลังก่อเหตุพ่อเลี้ยงเตรียมที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่สุดท้ายถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ซะก่อนนะคะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านพากันนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลหล่มศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพบ้านติ้ว
แจ้งข้อหากับพ่อเลี้ยงคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่า
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจจากแพทย์นะ
เอาสงสารคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่ที่เขาพยายามจะเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะ